คุณผู้ชมครับเรามาดูเรื่องนี้กันบ้าง
วันนี้วันที่ สิบหก ธันวาคมก็ออกสลากงวดสุดท้ายของปี สองพันห้า
ความหวังของหลายคนบอกโอ้โหงวดสุดท้ายขอเถอะ
ขอเถอะนะขอสักงวดเถอะนะ

ดังนั้นผมพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องความเชื่อและข่าวแปลกกันหน่อยนะฮะ
ไปที่วัดนี่วัดสรรมะเกียงที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
คักไปด้วยบรรดาเซียนตัวเลขแล้วครับ
มาไหว้ขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่ห้าตน
ที่มีการอัญเชิญมาจากวัดสะสี่มุม
พ่อท่านเทิมอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน และยังคงรวมพลังกัน
ให้โชคลาภแฟนคลับอย่างต่อเนื่อง
เขาบอกไอ้ไข่ห้าตนนะคุณรวมพลังกันเลยนะ
ทรงพลังทำให้คนที่ไปขอโชคขอลาบ
ได้สมหวังทุกประการเลยนะครับ
แล้วก็ทุกปลายเดือนทางวัดจะจัดพิธีบวงสวง
เสริมพลังเข้าไปอีกทำให้ห้าไอ้ไข่
ให้โชคให้ลาบไม่มีหมดครับ
โค้งสุดท้ายมีคนนำโทรศัพท์มือถือมาวางไว้
ที่ฐานตั้งของไอ้ไข่องค์ใหญ่
โดยหวังว่าไอ้ไข่องค์ใหญ่เนี่ยจะ
บอกเลขทางโทรศัพท์เหรอ

เขาบอกว่าบอกแล้วก็ส่งไปถึงบ้าน

โทรมาบอกเราหน่อยว่าเลขอะไร
ดิฉันก็งงว่าจะมาในรูปแบบไหน

หรือว่าเป็นเครื่องเล่น

ก็เป็นเรื่องความเชื่ออันนี้ที่เชียงใหม่ครับ
ทีนี้พาไปดูที่อุดรกันบ้างค่ะคุณผู้ชม

บ้านเลขที่อะไรบอกบ้านเลขที่สองสองหนึ่งทับสองค่ะ

อำเภอเมืองของอุดรธานีนะคะ

มาพร้อมกับอุปกรณ์ในการจับงู

แล้วก็ค้นทั่วบ้านไม่เจอ

รดน้ำให้รดน้ำต้นไม้ไม่ใช่นะ ฉีดน้ำกับงูมันเลื้อยออกมา เออ
แล้วทีนี้เนี่ยก็ยังหาหาไม่เจอก็ทางเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าจริงนะกู้ภัยฉันไม่ได้โกหก
งูเห่าเนี่ยมากินลูกกบจริงจริงครับก็เลยเอากระถางต้นไม้เนี่ย
ไปทับงูเอาไว้ เออไม่กล้าไงไม่กล้าไปไปตีมัน ครอบไว้ก่อน
ไปทุบมันเพราะว่าก็กลัวเหมือนกันคือทางเจ้าของบ้านเนี่ย
บูชาเจ้าปู่ศรีสุโธเกาะคำชโนธแล้วก็เลยมีการอัญเชิญมาบูชาที่หน้าบ้าน
ห้าปีเนี่ยมีโชคลาภตลอดเลยบอกว่าถูกรางวัลมาอุ้ย
ได้รางวัลเนี่ยงวดเป็นแสนก็มีเหมือนกันนะคะ
แล้วคราวนี้พอมีงูเลื้อยเข้าบ้านอีก
ก็เลยเชื่อว่าจะมีโชคมีลาบแล้วก็เลยบอกว่าอะ
ทั้งบ้านเลขที่ทั้งอายุของเจ้าของบ้านเนี่ย
ก็เลยคิดว่าจะเอาไปเสี่ยงโชคอีกทีนึงไหม
ส่งท้ายปลายปีดีไหม แต่ทีนี้เจ้าของบ้านเองยังเสี่ยงอยู่นะ
เพราะยังหางูไม่เจอเนี่ย นะครับ ใช่ค่ะ
ส่วนที่บริเวณริมถนนหลวงหมายเลขสามสิบสามครับ
เส้นทับน้ำป่าโมกหมู่สี่ตำบลโรงช้างอำเภอป่าโมก
จังหวัดอ่างทองนี่ฮะชาวบ้านฮือฮาครับ
จอมปลวกขนาดใหญ่ขึ้นอยู่บนหลักกิโลนะฮะ
ริมถนนตรงนี้เลยและรูปทรงคุณคล้ายกับเจดี
สูงกว่าสองเมตรนะฮะมีชาวบ้านนักเสี่ยงโชค
นำผ้าสามสีมาผูกไว้บริเวณยอดจอมปลวก
ประดับด้วยสร้อยมุกสวยงามมีเครื่องเส้นไหว้
น้ำแดงมะพร้าวอ่อนพวงมาลัยจุดทูบจุดเทียน
กราบไหว้ขอโชคขอลาบเพื่อนำไปเสี่ยงดวง
เสี่ยงดวงนะฮะหลังชาวบ้านนักเสี่ยงดวงเนี่ย
มาทำพิธีขอตัวเลขแล้วก็พบว่า
ที่บริเวณลูกมะพร้าวอ่อนที่เอามาถวายเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มีการจุดทูปเสี่ยงทายไว้ปรากฏตัวเลขขึ้น
แน่นอนฮะก็ต้องตัวเลขปลายทูบไหมคุณ
เห็นชัดแบบเมื่อกี้เลยนะครับก็ไม่พลาดนะฮะ
ที่จะนำตัวเลขเหล่านี้นะฮะแล้วเขาบอกว่า
ปลวกคงให้โชคให้ลาบเขาจะเอาไปเสี่ยงโชคในงวดสุดท้ายนี้กันนะครับ
โอ้ทีนี้ก็ต้องรอลุ้นกันแหละค่ะว่าสี่โมงเย็นวันนี้
ใครจะเป็นเศรษฐีเศรษฐีนีรายใหม่แต่เอ๊ะคุณสืบสกุล
งวดนี้เราจะไม่ได้เห็นเศรษฐีที่ถูกรางวัลสลากชุดเยอะแล้วสิ
เออใช่คือคือธรรมดาสำนักงานสลากเนี่ย
เขาพยายามอยู่แล้วแก้ปัญหาตรงนี้ ให้มีการกระจายสลาก ใช่ค่ะ
ไม่ให้ไปรวมชุดกันซึ่งจริงการรวมชุดถือว่าผิดกฎหมาย
ถูกต้องก็เขาใช้มาตรการในการปรับสูตรการพิมพ์ลอตเตอรี่
แบบไม่เรียงเลขเนี่ยนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ย
โฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างนายธนวัฒน์พลวิชัย
ก็บอกว่าหลังจากที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ใช้มาตรการปรับสูตรการพิมพ์ลอตเตอรี่เป็นแบบไม่เรียงเลข
ทั้ง หนึ่งร้อย ล้านใบ แล้วก็เปลี่ยนวิธีการจัดชุดสลากใหม่
เป็นแบบสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งหรือว่าเลขสลากเหมือนสองใบสองเล่ม
แล้วก็สลากใบเดี่ยวสามเล่มแล้วเริ่มเนี่ยงวดสิบหกธันวาคมงวดแรกนะคะ
ก็เลยทำให้สลากรวมชุดเป็นการอวสารจากตลาดไปอย่างชัดเจน
แล้วก่อนหน้านี้ก็มีการประเมินด้วยค่ะบอกว่าสลากชุดทุกประเภท
ตั้งแต่ชุดสองใบจนถึงชุดใหญ่สามสิบใบ รวมกันเนี่ยถึงสี่สิบล้านชุด
แต่พอมาใช้มาตรการนี้ปั๊บ สลากชุดก็ลดลงไป ยี่สิบห้า ล้านชุด
จะเหลือแค่สิบห้าล้านชุดนะคะ ใช่ค่ะ ค่อยทยอยลดลงไปนะฮะ
จากนี้ยังพบว่าสลากชุดใหญ่ที่เคยวางขาย สิบห้า ใบบ้างล่ะ
ใบ สามสิบ ใบบ้างล่ะหายไปจากตลาดบ้างแล้วนะครับ
เหลือเพียงชุดสองใบสามใบสี่ใบห้าใบเท่านั้นที่ยังวางขายรวมชุดกันอยู่นะครับ
ส่วนสลากชุดสิบใบมีการประกาศขายทางออนไลน์แต่ไม่มีวางขายตามแผงทั่วไป
ส่วนสถานการณ์สลากใบเดียวพบว่ามีการวางขายกันเยอะขึ้นนะครับ
และราคาลดลงจากงวดก่อนซึ่ง ก่อนหน้านั้นอาจจะขายเกินราคากว่าที่กฎหมายกำหนด
คือใบละหนึ่งร้อยบาทแต่งวดนี้ลดลงไปเหลือใบละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท
แต่มันก็ยังเกินราคาอยู่ดีนะฮะซึ่ง ทางด้านของโฆษกคณะกรรมการสลากบอกว่า
มันก็เป็นแนวโน้มทิศทางในการแก้ไขปัญหาที่ดีนะ
ช่วยให้ประชาชนซื้อลอตเตอรี่ได้ตามราคาที่กฎหมายกำหนดนะฮะ
ส่วนข้อเสนอของผู้ค้าสลากและก็นักเสี่ยงโชคบางรายที่ต้องการซื้อสลากชุดใหญ่
เพราะบอกว่าโอ้โหพอซื้อเป็นชุดเนี่ยมันได้เงินเยอะ
อยากรวยเป็นมหาเศรษฐีเป็นอภิมหาเศรษฐีทันทีนะฮะ

แล้วก็ขอให้มีการผ่อนคลายมาตรการเพื่อให้มีสลากรวมชุดขายได้เพิ่มนั้น
สำนักงานสลากจะขอประเมินสถานการณ์ก่อนประมาณสัก สองถึงสาม เดือน
เพื่อดูว่าเป็นมาตรการที่ใช้แล้วมีความเหมาะสมหรือไม่
ส่งผลดีผลเสียต่อส่วนรวมอย่างไรนะฮะ
คุณผู้ชมบางท่านส่งข้อความมาแบบความรักแห่งสวยขอรวยวันนี้ละกัน